คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องที่ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งตกออกตกใจ
ขับรถกระบะมาจู่ผู้ชายคนหนึ่งกระโดดไปอยู่ที่หน้ารถ
แล้วบอกให้รีบไปรีบไปถ้าพี่จอดผมจะกระโดดให้ผมจะตายอยู่นี่แหละ
ตกใจมากมันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาไปดูเลยครับ

รถไปถ่ายคลิปไปอุ่นเนี่ยมันหน้าตาตื่นตนกตกใจ จะเอายังไงกับผู้ชายคนนี้ดี นะครับ เออ
ไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเปล่าหรือว่าอากาศร้อนหรือยังไง
หรือว่าเขามีอาการป่วยทางจิตหรือเปล่าไม่ทราบ
หรือว่าคุ้มครั่งเมายาหรือเปล่ายังไม่รู้ครับนะ
แต่ว่าเขาเหมือนเขาหนีอะไรมาเขาหนีอะไรมาแล้วก็กระโดด
พักหนึ่งก็ปีนปีนแล้วก็ไปอยู่ท้ายกระบะ

เร็วรีบไปรีบไปเร็วไม่งั้นผมจะกระโดดรถชนตายเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานที่หนองบนลำพูครับ
ถามผู้หญิงว่าเอาแล้วสุดท้ายมันเป็นยังไงเรื่องราวนี้

เขาก็ขับช้าๆ ขับไปจนถึงมันมีจุดที่มีคนงานก่อสร้างกำลังทำงานอยู่อะเหมือนแบบแล้วก็ตะโกนให้พี่ๆก่อสร้างช่วยอะ สุดท้ายผู้ชายคนนี้นะกระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีไปเลยอืม ค่ะอาๆๆ
แล้วไปไหนก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ยังไม่ทราบว่าเขาไปโดนอะไรมา ไม่รู้ด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วย
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเป็นอะไรมา

จะได้ตรวจสอบกันว่าเออผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไร
เผื่อใครจำได้นะว่าเป็นญาติของตัวเองนะน่ากลัวจริง

แต่นึกถึงตัวเขาเนี่ยถ้าสมมุติมีอาการทางจิตถ้าญาติเห็น